สวัสดีครับ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

เอ้าเคยเป็นแบบโมโหมากๆเงี้ยเคยปะ

วันนั้นเพื่อนมาที่บ้านกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆ

เราอะลูกผู้ชายมาใช้ต่อหน้าเพื่อน

มาอีกตะกร้าหนึ่งคุณ ว้าย

แล้วยังไม่ไปซักอีกเหรอเอฮะบอกไปซักผ้า

ใครจะไปทนไหวพี่ช้างเท้าหน้านะเบน
ยืนขึ้นชี้หน้าด่ากลับเลย
ให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไหม
บอกพี่บอกทีหลังจะให้ทำอะไรบอกให้ละเอียด
คิดว่าเมื่อกี้คือบวกเลยนะบวกแบบพร้อมเลิกเลยนะเมื่อกี้

เงินทองเราทรัพย์สินเราเขาเก็บไปหมด

คือว่าน้องอะเจอเรื่องโหดร้าย
เจอเรื่องดุเดือดมาเยอะมากกับชีวิต

แต่ว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะคะ

ชนแก้ว

ปาร์ตี้กันให้เต็มสูบเลยเว้ ย เฮ้ยจัด เลย เอาไงหนักเลยต้อม อ่า มึงนี่มันย
จะอ้วกกันแล้วเนี่ยยังไม่โผล่มาบ่นสักคำเลยว่ะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ ยเฮ้ย ขึ้นชื่อว่าผัว พวกมึงจำเอาไว้เลยนะ
เมียไม่ใช่แม่ต้องคุมมันให้อยู่

เออถ้าจำได้ก็ชน

เอ้ ย เฮ้ยเมีย ไม่ใช่แม่เว้ย
อะพี่กับแกล้มที่ให้ทำ

เอาเฮ้ย ไปเอาน้ำแข็งมาให้พวกกูด้วย
เพราะว่าคืนนี้กูกินกันอีกยาว
อะไรนะ นี่จะกินเหล้ากันไปถึงไหน
ไม่คิดจะนอนพักเก็บแรงไว้ทำงานกันพรุ่งนี้กันบ้างเลยหรือไง
แล้วนี่อะไร หาเงินมาได้ก็มาลงแต่ขวด

ไหนบอกว่าไม่ใช่แม่ไงวะ
น้ำแข็งยังขอไม่ได้เลยอะ ขอน้ำแข็ง
กูบอกให้มึงไปเอาน้ำแข็งทำไมมึงไม่ทำวะ
นี่มึงกล้าฉีกหน้ากูต่อหน้าเพื่อนเหรอวะ?

พอเหล้าเข้าปากจากคนก็กลายเป็นผีบ้าแบบนี้ยังไงล่ะ

พี่หนูท้องอยู่
ทีหลังมึงอย่าปากดีกับกูอีกเข้าใจไหม

จ๋า
แม่จ๋า
แม่เป็นอะไรมากไหมจ๊ะแม่เจ็บไหม
อ
แม่จ๋าแม่เจ็บไหม

เจ็บตัวไม่เท่าไหร่หรอกลูก แต่แม่เสียใจ
ไม่รู้แม่ไปทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
แม่จ๋าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะ
หนูสัญญาว่า หนูจะไม่ยอมให้แม่เจ็บตัวแบบนี้อีกแล้

เล่าอีกเหรอ กูจะ

ไม่เก็บเงินไว้เลี้ยงลูก เวลาเขาโต
ขึ้นเขาจะได้ไม่ดักดานเหมือนอย่างพวกเราไง ดักดานเหรอมึง
พ่ออย่าทำแม่ เฮ้ย น่ารำคา
ดาว แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำให้ครอบครัวของเราไม่มีความสุขเหมือนบ้านคนอื่นเขา
แม่ไม่ต้องขอโทษหนูหรอกแม่เจ็บไหม
ดาว แม่ตัดสินใจแล้วลูก แม่จะเลิกกับพ่อ
แม่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยมือของแม่นะลูก
แม่จ๋าหนูจะดูแลแม่ ดูแลน้องเอง หนูรักแม่นะจ๊ะ
แม่ก็รักลูก

มันเป็นภาพจำของเด็กนะเบ้นเนอะ
เอ่อเวลาเด็กๆเจอเรื่องหนักๆแบบเนี้ย อืม
สิ่งที่ต้องแข็งแรงที่สุดก็คือหัวใจเขานี่แหละ ใช่

เป็นคนที่หัวใจแข็งแกร่งมากเลยพี่เอ
เพราะว่าเขาก็ต้องอยู่เคียงข้างแม่เขาถูกป่ะ
แล้วเขาเองก็ต้องสู้เพื่อให้ชีวิตเขาอยู่รอดเหมือนกัน
ขอเชิญพบน้องดาวค่ะ จากนครป

เขามากับคุณแม่คุณน้าแล้วก็น้องๆด้วย

กำลังใจมากันทั้งครอบครัวเลยคุณน้าก็มา
วันนั้นที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นนะลูกหนูกี่ขวบแล้วลูก
จำได้ไหม ห้าหกขวบค่ะ

เราไปถามคุณแม่ดีกว่าเนาะขออนุญาตถามเหตุการณ์ตอนนู้นหน่อยนะคะคุณแม่ได้

แฟนหนูมันเขากินเหล้าแล้วเขาก็
โมโหร้ายแล้วเขาก็เตะแล้วก็เอาขวดเบียร์เฟี้ยง

ค่ะท้องแก่คนคนที่สองอยู่

ถามว่าแม่เราออกมาอยู่กันเองไหม

หนูเป็นคนชวนเหรอลูก ทำไม ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากเห็นแม่เจ็บอีกแล้วค่ะ
ในละครเมื่อกี้ที่พี่เห็นน่ะคือ
หนูเห็นว่าพ่อเนี่ยจะทำร้ายแม่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วหนูเอาตัวเข้าไปบังแม่เหรอลูก ใช่ค่ะ

เพราะว่าถ้าแม่เจ็บน้องก็เจ็บด้วยค่ะ
ดูดิ ทั้งแม่ทั้งน้องเลยถ้าแม่เจ็บน้องก็เจ็บด้วยนี่คือ เขาพร้อมปกป้องทั้งสองคนเลยนะ รักแล้วก็ห่วง ใช่ ใช่
แล้วหนูก็เลยบอกกับแม่เลยเหรอลูกเหรอ ว่าเลิกเลยค่ะดีกว่า
ดูดิแล้วแม่ตัดสินใจเลิกเลยไหมคะวันนั้น
เลิกเลยก็กลับมาอยู่บ้านเลยค่ะ
หมายถึงว่าตอนแรกเราอยู่เป็นบ้านสามีถูกไหม ค่ะ

แต่ว่ายังไม่ได้เลิก ยังไม่เลิกคือแยกกันอยู่คือเขาอยู่ของเขาเราอยู่ของเรา
เหลียงลูกได้ตัวเองในลำแข็งตัวเองค่ะ
ก็ต้องส่งเรียนด้วยตัวเองเขาไม่ได้ส่งเสียให้หนู

นานอยู่นะพี่เอลูกสอง คนด้วย ก็คือ เอ่อ
ลูกสองคนเลยดาวที่ออกจากบ้านมาตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่นะลูก
น่าจะประมาณหกขวบไม่ก็เจ็ดขวบอะค่ะ
ขวบ ก็มาอยู่กันจนจนน้องคลอดออกมาใช่ไหม ใช่

แล้วหนูช่วยคุณแม่ยังไงได้บ้างไหมลูก
ตอนป สี่ หนูก็เอาหาบของน้าค่ะ เพราะว่าน้าหนูเสียตอนหนูป สาม
ไอหาบที่เป็นแบบไม้อย่างนี้แล้วก็มีสองข้าง

เราหาบได้แล้วตัวแค่นั้นน่ะลูก ได้ค่ะ
ตอนแรกก็หนัก ตอนหลังก็ชินแล้วค่ะ
หนูไปขายอะไรลูก ก็ขายพวกผักค่ะ
ผักกาดขาวกะหล่ำปี แล้วก็ไชเท้าบวบพวกนี้เป็นหลัก
ขอโทษนะ ฟังทุกอันหนักทุกอันเลยลูก

ผักบุ้งผักชีผักต้นหอมมาลูก

น้ำหนักเดี๋ยวนะกี่โล

เหรอ พ่อเอาจริงๆ
ข้างละยี่สิบห้าโลอะ เบน เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวกันนะ

เอา เอาเอา

นี่นี่ หนักว่ะ โคตรหนักเลย
โอ้ไม่ได้อะ

ครูดาวขา ครูดาวช่วยหาบให้นักเรียนดูหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ นิดนึง
ลูก แล้วลูกเดินไปไกลขนาดไหนเนี่ยแบกอย่างเงี้ย
ถึงซอยกลางแล้วก็เดินรอบค่ะ รอบตลาดบนตลาดล่าง
ตรงหน้าองค์พระที่นครปฐมนั่นแหละนะ ก็จะมีตลาดสองฝั่งเลย ใช่ค่ะ
พ่อแม่ที่เขาหาบของขายกันแบบนี้
บ่าของพ่อแม่เนี่ยหาบจนเป็นรอยไม้คาน
แล้วของหนูไม่กลัวเหรอลูกหนูไม่กลัวบาดเสียผิวเสียเหรอลูกผู้หญิงด้วย
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าไอ้อย่างน้อยก็ต้องปลดหนี้ให้แม่ได้ก่อนค่ะ

หนูปกติหนูขายเนี่ยถ้าหมดเนี่ยได้กี่บาท
พันสองประมาณนี้ค่ะ
แล้วกำไรกี่บาทลูก สี่ห้าร้อยค่ะ

แล้วถ้าขายไม่หมดล่ะ ขายไม่หมดก็เอาไปขายวันพรุ่งนี้ใหม่ค่ะ

ถ้ารวมหนูก็ห้าคนค่ะ ห้า

หกแล้วแล้วหนูแบ่งเวลายังไงไปขายของ
ก็ถ้าเปิดเทอมเสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยแม่ค่ะ

เราไปขายของเราก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนสิ

สู้ขายของยังสนุกกว่าค่ะ อ๋อ อ๋อ

อย่างน้อยก็หาเงินช่วยแม่ได้ค่ะ เออ โอ้แม่คุณขออนุญาตกอดหน่อย มาถามความฝัน
เด็กน้อยบ้างเพราะว่าหลายๆคนนะเขาก็ต้อง
มีฝันของเขาอะหนูฝันอยากเป็นอะไรลูกโตขึ้นอะ
เขาไปขายของช่วยเราหาเงินคุณแม่รู้สึกยังไงกับลูกบ้าง ภูมิใจ
เขาทำได้อะไรได้เงี้ยแล้วก็ ดีใจช่วยเหลือแม่ได้อะไรได้ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ช่วยเรียกว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว

ถูกต้องครับน้องดาว เก่งมากนะลูกอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะลูกนะ เนาะ
ค่ะ เออแล้วเวลาหนูท้อหนูเหนื่อยขึ้นมาหนูได้กำลังใจมาจากใคร
แม่ค่ะแม่กับน้อง แม่เขาให้กำลังใจหนูว่าไงบ้างอะ
ก็บอกว่าสู้นะเราต้องทำให้ดีที่สุดแม่รักหนูนะ
อืม แล้วหนูอยากจะบอกอะไรแม่กับน้องบ้างไหมลูก?
หนูรักแม่นะน้องนะถึงหนูจะดื้อแต่หนูก็รักแม่นะ
ครอบครัวหนูมีหนี้สินไหมลูกตอนนี้น้องดาว

รวมทั้งหมดก็หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยค่ะ

แม่มีหนี้ตั้งแต่ตอนที่ว่าหนูย้าย ย้าย ย้ายออกมาจากพ่อค่ะ ออก มา

เขาเอารถเขาไปเข้าไฟแนนซ์ค่ะ อืม

ใช่ค่ะ แล้วก็ไปยืมข้างบ้านมาเพื่อจะได้จ่ายหนี้ไฟแนนซ์
ค่ะเพราะว่าแม่ไม่มีเงินติดตัวค่ะ
อืมถ้าเรามีเงิน หนูอยากเอาไปทำอะไรลูก
หนูอยากไปปลดหนี้ให้แม่แล้วก็ซื้อของเล่นให้น้องค่ะ
เพราะว่าน้องไม่เคยมีของเล่นเหมือนคนอื่นค่ะ

คนกลางเขาอยากได้รถบังคับค่ะ ส่วน
คนเล็กเขาอยากได้เจ้าหญิง ตุ๊กตาบาร์บี้อะค่ะ
แล้วตัวหนูไม่อยากมีของเล่นกับเขาบ้างเหรอลูก

อยากได้อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เงินเรียนต่อจนจบค่ะ
นี่เป็นผู้ใหญ่มากเลยอะ เหมือน
ว่าฉันแบ่งเบาภาระแม่ดีกว่าแม่อยู่เฉยเลย
แม่แม่อยู่เฉยๆเลยนะแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะตอนนี้นะ
เขาจะพยายามหาทุกอย่างมาช่วยแม่แล้วนะ
เออแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยลูกหนูเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการคะ

และนี่ก็คือหาบขายผักของน้องดาว
ที่ได้รับการสืบทอดมาจากคุณนา
เธอแบกหามไปมาตามตลาดนครปฐมอยู่ทุกวี่วันครับ
สภาพภายนอกถือว่ายังดูดีเลยล่ะ ใช้งานได้ไม่มีถอย
แต่อาจเสื่อมตามกาลเวลาไปบ้างจึงต้องซ่อมแซมกันในบางจุด
หาบนี้นะครับถือว่าไม่ได้หาบแค่ผักเท่านั้น
แต่หาบอนาคตและความฝันของเด็กน้อยคนนี้ไว้
ทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ
โหเขารักษาของเหมือนกันนะเนี่ย
เขาดูแบบว่าดูดีอะดูสะอาดสะอ้าน

บางทีถ้าดูแลไม่ดีมันเป็นเชื้อรานะพี่เอ
ใช่ เนาะอันนี้ไม่มีเลย

ก็ใช้ประมาณสองปีแล้วค่ะ

แม่รู้ไหมว่าน้าใช้ประมาณกี่ปีก่อน

แต่ว่ามันมีพังนิดหน่อยตรงข้างหน้านี่นี่ตรงนี้นี่
ใช่ ไหนนี่มีผูกเชือกอยู่ตรงนี้ แกก็แอบตาดีไปเห็นเขาอีกนะ
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีสิเออของก็จะมาจำนำเรา
นี่แล้วเชือกนี่หลายสีมากเลยคุณเอ้ยนี่

ให้ห้าร้อยขาดตัวห้ามต่อนะ
ได้สาแหรกยังใช้การได้อยู่

ใช้ตั้งยี่สิบปีแล้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้า

ทำไมมันถูกจังคะ

น่าจะได้ประมาณสักหกร้อยก็ยังดี

เราเป็นเด็กมักน้อยน่ะ

บาท ฮะ
ไปใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบเนี่ย ใช่ค่ะ

แต่หกร้อยนี่นะบอกเลยว่าโอ้ย

ได้สิมันถึงเวลาแล้วที่น้องดาวคนสวย
จะต้องรู้ราคาจากเกมรับจำนำของเรา
มันไม่ได้ราคาเท่านี้หรอก
มันต้องได้มากกว่า นี่

เชิญประจำที่ครับ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมจ๋าความเป็นเด็กดีของน้องดาวนะครับ
เป็นตัวอย่างให้ผู้ใหญ่อย่างเรา

ให้ดูเป็นตัวอย่างในการสู้ชีวิตเลย
ถึงแม้ว่าต้องใช้แรงกายแรงใจ
เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยท้อนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาทราบ
ราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้ว่า
จะได้ราคาจำนำเท่าไหร่ครับ
และราคาจำนำในวันนี้ก็คือ อยู่ที่เท่าไหร่นะ ราคามหาชน สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เออมันถูก
ไปอะ

มา มาแล้ว โอ้โห

โอ้โหพอใจเลย
จริงเมื่อกี้ลุ้นออกมาว่ามันจะอยู่สักตัวเลขสักเท่าไหร่ลูก ค่ะ

กว่าบาทแต่เกินคาดนะ
ราคานี้ราคางามมากเลยนะครับ
ถ้าน้องดาวพอใจในราคา สี่พันสามร้อย บาท
ขอเชิญจำนำครับ

และตอนนี้นะคะน้องดาวนะคะ
ได้รับเงินจากทางรายการไปก่อนเลย สี่พันสามร้อย
แต่หนูจ๋าเมื่อจำนำแล้วเนี่ย
ตามกติกานะเดี๋ยวมันก็ต้องมีการไถ่คืนนะลูก

ใช่ เออหนูอาจจะได้เงินจำนำไปด้วยแล้วก็ได้ของของหนูกลับไปด้วย
ถ่ายของมันก็ต้องมีการเล่นเกมกันนิดนึงเนาะ
แค่ตอบคำถามไม่น่าจะยากสำหรับเรา

ทำใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำค่ะ
การถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนห้ามสวมสิ่งใด
พี่เอเนี่ยนางแต่งตัวเต็มใส่ชุดลิเกเข้าไปทำเล
ฉันจะมาทำบัตรประชา
บ้าเหรอ เกมรับจำนำ
สู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำที่ตัวจิ๋วมากๆเลยนะคะ
น้องดาวของเราตอนนี้นะ มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ

เรามาสู่คำถามถ่ายของกันดีกว่านะครับ
คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

หาผักขายมาตั้งแต่

เขาทำงานด้วยนะแต่การเรียนก็ไม่เสียนะ

จุดห้า ค่ะ เฮ้ยโมหรือเปล่า

เรามีของกลางมายืนยันนะคุณตำรวจ

สมุดพกของน้องดาวนะครับ

สรุปออกมาแล้วจริงๆอย่างที่น้องบอกเอาไว้
ภาษาต่างประเทศเขาก็ที่สี่นะเธอ รวมแล้ว
นะคุณ สามจุดห้าศูนย์ ครับ

คำถามที่กำลังจะถามอยู่นี่นะลูกนะ
มันอยู่ในหลักสูตรของการเรียนภาษาไทยนี่แหละครับ
หนูรู้ไหมว่าผักที่หนูขายเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
เขาก็มีเวลาที่รู้จักหลับรู้จักนอนของเขาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แต่มนุษย์เรานะคุณแม่คุณพ่อ
ถามจริงนะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ผักอะไร ข้อที่หนึ่งผักกระเฉดข้อที่สองผักบุ้ง ผักหรูนอนเคยเรียนค่ะ

มานอนเอาหัวทิ่มลงไปหรือเอาขาชี้ขึ้นมา

มันเป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะ
ผักกระเฉดล่ะ ผักกระเฉดไม่รู้ค่ะลืม แต่รู้

เวลาขึ้นโต๊ะอาหารแบบนี้เขาก็จะเรียกสุภาพ

ตอบแล้วว่าข้อสองผักบุ้งนะครับ

ประเดิมคำถามแรกก็เกี่ยวกับผักที่น้องๆแม่ๆเขาขายกันอยู่นี่แหละครับ
แต่ก็ไม่น่าจะเคยมีลูกค้าเรียกเป็นภาษาสุภาพ
แล้วผักรั้วนอนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

ครับ ผิดนะ

ใบกระเฉดเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันจะหุบเข้าหากัน
คล้ายกับกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่นะครับ

เมื่อได้รับแสงสว่างในตอนเช้า

ดังนั้นจึงเรียกว่าผักรู้นอนครับ
และผักบุ้งชื่อว่าผักทอดยอด

แต่ลืม แต่ลืม
ตอบคำถามหนึ่งข้อผิดไปหนึ่งข้อนะคะ
ยังไม่ได้เงินสะสมนะ อ่าตบมือให้กำลังใจน้องกันหน่อยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ ค่ะ

หนูก็จะเคยไปขายแถบองค์พระปฐมเจดีย์ใช่ไหมลูก

ไกลจากบ้านเรามากไหมลูก ก็ไกลอยู่ค่ะ
เคยได้ยินเสียงประกาศจากคนคนหนึ่งไหมครับ
ที่เคยเชิญชวนคนให้มาทำบุญที่วัด

เขาจะประกาศรอบเช้ากับรอบเย็นค่ะ
เขาจะประกาศยังไงลูกที่หนูได้ยินคุ้นบ้างอะ
เชิญชวนเข้ามา เออเออ

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ผู้ทำหน้าที่จัดการกิจการต่างในวัด
มีชื่อเรียกว่าอะไร
ข้อที่หนึ่งมักกะทายก
ข้อที่สอง มัคคนายก
เอาข้อหนึ่งค่ะมัคคทายก

มคทาใช่ไหม ข้อหนึ่ง

มรรคทายกได้ยินบ่อยๆค่ะ
แล้วก็มัคคนายกก็ไม่เคยได้ยินเลย

ข้อสองมัคคนายก
เออ เป็นคำตอบที่
มัคคทายกกับมัคคนายกนี่ใกล้เคียงกันจริงๆ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คุ้นหูกับคำไหน
แต่ที่เราคุ้นหูอาจจะไม่ถูกก็ได้นะ
แต่สุดท้ายครับน้องดาวก็เลือกวัดใจกับคำว่า
มัคคนายกจะถูกต้องหรือไม่
มาฟังเฉลยกันเลย

จริงแล้วผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศเชิญชวนนะฮะ

ส่วนนายกเนี่ยแปลว่าผู้นำ
มรรคนายกจึงแปลว่าผู้นำทาง
หมายถึงผู้จัดการทางการกุศล
มีหน้าที่ชี้แจงและประกาศให้ประชาชนทำบุญในวัดนั่นเองนะครับ
นะครับทายกนี่คือผู้ที่ถวายจตุ
ใจ เวลาเราไปเนี่ยเราคือ ทายก ทา มัก ทา

มันมาแล้วนะลูกหนึ่งข้อ
ถ้าหนูตอบถูกอีกหนึ่งข้อเนี่ยหนูจะได้ถ่ายของคืนแล้วนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

นึกว่าไปดูจระเข้ไง

แต่เดิมแล้วเนี่ยท้องที่สัมพรานนั้นเป็นป่า
เขาเรียกว่าเป็นที่ของชุมนุมสัตว์ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมเบ้น
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนะคะ
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแถบนั้นเยอะมาก
จนมีนายพรานสามคนเดินทางผ่านมา
แล้วก็ปราบสัตว์ชนิดนี้ได้สำเร็จ
ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณนี้เนี่ยว่าสามพรานนั่นเอง
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

มีที่มาจากในพรานสามคนปราบสัตว์ชนิดใด
ข้อหนึ่งปราบช้าง
ข้อที่สองปราบจระเข้

แล้วก็จระเข้ก็น่ากลัวอยู่นะ
ดุร้ายอยู่นะคะจระเข้
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ เพราะว่า
ที่นครปฐมมีฟาร์มจระเข้แล้วก็การแสดงช้างค่ะ
ช้างถ้าตกมันมันจะดุกว่า
ค่ะ จระเข้แค่กัดเฉยๆค่ะ โอ้

ใช่ครับ เอาช้างค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ
ตอบข้อหนึ่งนะคะ ปราบช้างนะคะ

ที่น้องดาววิเคราะห์มานี่ก็เข้าเขาดีทีเดียวเลยนะครับ
สามพรานอาจจะเกิดจากพรานสามคนช่วยกันจับช้างหรือไม่

แต่ที่แน่ๆนะครับหากตอบถูกในข้อนี้
ไทยหาบกลับบ้านไปขายผักต่อได้เลยจ้า

นี่ เออเรื่องเล่ามันมีจริงๆนะ
สมัยก่อนเนี่ยแถบนั้นเนี่ยนะครับเป็นที่ชุมนุมของช้างโขลงใหญ่นะ
วันหนึ่งหัวหน้าโขลงก็คือช้างนั่นแหละช้างผู้นำอะ

มากชาวบ้านพยายามปราบแล้วปราบอีกไม่สำเร็จ
มีนายพานมาพักอยู่ตรงนั้นพอดีเดินทางมาสามคนพี่น้อง
ก็เลยปราบได้นะครับเพราะว่าเชี่ยวชาญ
ชาวบ้านก็เลยเรียกบริเวณนั้นเนี่ยเรียกว่าสามพราน
ตอบคำถามสามข้อตอบถูกสองข้อนะคะมีเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท
ที่สำคัญเลยก็คือไถ่ของสำเร็จ

เลยนะครับเหลืออีกหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
น้องดาวอายุเท่าไหร่แล้วนะลูก

แล้วตอนนั้นที่ไปทำมาใส่ชุดอะไรไป
ใส่ชุดสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีสีขาวแล้วก็จุดสีดำ อ๋อ

รู้เปล่าเขาบอกว่าเวลาทำบัตรประชาชนน่ะ เราจะใส่ชุดสวยขนาดไหนไปถ่ายก็ได้
พี่เอเนี่ยเป็นคนจริงจังมาก
นี่ไปทำบัตรประชาชนนางแต่งตัวเต็มใส่ชุดลิเกเข้าไปทำเล
ฉันจะมาทำบัตรประชาชนบ้าเหรอ อ้าวไม่ใช่เหรอ?

โดนก็กลางทางนั่นแหละ
ที่เราถามเนี่ยลูกเกี่ยวกับการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยลูก
สังเกตให้ดีนะว่าเขาเคยบอกอะไรเราไว้บ้างบนอำเภอนะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
การถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนห้ามสวมสิ่งใด
ข้อที่หนึ่งรองเท้าเปิดส้น
ข้อที่สองสบายเปิดไหล่
รองเท้าเปิดส้นก็อาจจะดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เนาะ
เวลาไปติดต่อราชการอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าสบายเปิดไหล่มันก็เออมันก็เป็นชุดไทยอะเนาะ
เพราะว่าสบายมันจะคุมอีกข้างอีกข้าง
ก็เปิดไว้อะค่ะ ข้อหนึ่งไหม แล้วไม่เคยคิดว่า อ้าวแม่ทักแล้วเอาแม่
ข้อหนึ่งไหม เอาข้อหนึ่งก็ได้เชื่อใจแม่ ทำไมแม่รองเท้าเปิด
นไม่ได้ เคยไหม ไม่ได้ หรอก แม่ เคยใส่ไปค่ะ ต้องไปซื้อรองเท้า ใหม่ ข้อหนึ่งค่ะรองเท้าเปิดส้น เอ อ อ่าตอบข้อหนึ่งนะคะรองเท้าเปิดส้น

เกือบจะตอบสไปอยู่แล้วแท้ๆ
แต่คุณแม่ดันมาเบรกซะก่อนนี่

แล้วคำตอบจะเป็นอะไรล่ะครับ
แล้วคุณแม่จะช่วยลูกสาวได้หรือไม่
เรามาฟังเฉลยกันเลยครับ

การถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย

โดยจะต้องถอดรองเท้าเพื่อให้ได้ความสูงที่

เพราะถ้าใส่ส้นสูงหรือเปิดส้นไปเนี่ยนะครับ

ส่วนชุดไทยจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้ห้ามนะ
ใส่ได้ แต่ว่าใส่ให้เหมาะสมและถูกต้องใส่ชฎาขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ได้ จ้ะ
ตอบคำถามไถ่ของไปสี่ข้อนะคะตอบถูกสามข้อ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บา

ได้ครบยัง ครบแล้วค่ะ เกินด้วยค่ะ
นี่ เชิญด้วยค่ะ หมื่นห้ากับสี่พันสาม หมื่นเก้าสามร้อยแล้วนะเธอ เฮ้ย
หนึ่งอย่างที่หนูอยากได้คือซื้อของเล่นให้น้องค่ะ อะ
ช่วงหน้าค่ะ ถ้าสามารถเล่นเกมได้สำเร็จ
เงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะ
จะเป็น สามหมื่น ได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำ

คุณกิ่งการจากจังหวัดสมุทรปราการครับ
คุณกิ่งการได้นำแหวนที่แฟนซื้อให้ก่อนเสียชีวิตไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
คุณกิ่งการส่งเรื่องราวเข้ามาให้ไปช่วยไถ่ของสำคัญชิ้นนี้ให้
ทางรายการจะช้าอยู่ใหญ่ละครับ ก็จัดให้ไปเลยสิครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณกิ่งการ ขอให้สู้ต่อไป เชิญเลยครับทุกคน
ใครของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
อ่าเราต้องบอกว่าน้องดาวนะคะ ผู้จำนำของเราวันนี้นะ
ได้เงินสะสมไปแล้วเท่าไหร่จำได้ไหม หนึ่งหมื่นห้า
อได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ
แต่ถ้าหนูสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
เงินจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาททันทีเลย
เกมวันนี้จะบอกว่ายากก็ไม่ยาก

ไปดูกันดีกว่านะคะว่าเกมอะไรแล้วก็กติกาเป็นยังไงค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ทั้งดักจับบอล
ผู้จำนำต้องสวมหมวกถังดักจับบอลไว้ที่หัว
และวิ่งไปหยิบบอลทีละลูกมาโยนเด้งพื้นในจุดที่กำหนด
หากใช้ถังดักจับบอลได้เพียงหนึ่งลูก
ในเวลา หนึ่งร้อย วินาที ถือว่าสำเร็จ
เราเบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ
คิดว่าเกินความสามารถเราไหมเราทำได้ไหมคิดว่า
ได้ค่ะ โอ้ยได้ค่ะ

ต้องมานะทำเพื่อครอบครัวของเรานะลูกเวลาเท่าไหร่พี่เบ้น หนึ่งร้อยวินาทีนะ
ค่ะต้องเด้งลูกเนี้ยเอาไปอยู่บนหัว ฟังเหมือนง่ายเนาะเออจ้ะ

หนูมาช่วยครอบครัวนะลูกทำให้เต็มที่นะคะ

พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม่ เข้า เกือบแล้ว เกือบเอาใหม่วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งโอเค เด้งปุ๊บว้ายเลย
เลยเอาใหม่ลูกสู้ๆ
เต้นไปทัก

ต้อง

สู้

สูงๆอะลูก

ป๊อก
เฉียดมากเลยลูก
แรงแรง สู้ๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง

โอ๊ย
เหนื่อย ไหวไหม ไหวไหม ได้เลย ถอด เลยมา เหนื่อยใช่ไหมลูก เหนื่อยนะถอดให้น้องกันก่อนไหมดี ไหม พี่เบน

ขอให้ได้ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม

แม้กติกาเราจะแค่ลูกเดียว
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย
แล้วเวลา หนึ่งร้อย วินาทีล่ะ จะทันหรือไม่
เรามาเอาใจช่วยแม่ค้าตัวน้อยๆคนนี้กันครับ

เพียงลูกเดียวเพื่อเงินสามหมื่น

เย่

ทำไปทั้งหมดนะคะเวลาคือ๙๖วินาทีค่ะ

หายเหนื่อยไหมลูก โอ้ยิ้มออก เลยอะพี่เบน เอ อ

แล้วก็มีงานมีการดีเป็นหลัก

แล้วก็อดทน เข้มแข็ง

หนูรักแม่นะถึงหนูจะดื้อแต่หนูก็รักแม่
หนูขอให้แม่อยู่กับหนูนานๆนะ
วันนี้นะคะน้องดาวทำสำเร็จแล้วนะคะ
ได้เงินอนวัลเพิ่มเป็น๒เท่านะคะ
ร็จนะ ใช้หนี้ให้แม่ได้สำเร็จ อ้อ เรารู้สึกไงบ้างวัน นี้เรา รู้สึกไง บ้างลูก เงินที่หนูได้ไปวันนี้หนูจะไปทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกลูก ตั้งใจเลยใช่ไหม ครอบครัวทุกครอบครัวนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วเหมือนเราก็หลับสบายขึ้น มันไม่ต้องมานอน รู้สึกดีใจค่ะ ปลดหนี้ให้แม่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเงินที่ทำได้นะลูกต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ
คุณสามารถนำของอะไรก็ได้มาจำนำกับเราและรับเงินจำนำในรา
เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

รอรับจำนำของอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ

จะมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเสียงฮา

สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่คุณพ่อที่น่ารักทุกคนครับ

แล้วส่งความสุขเสิร์ฟทางหน้าจอนี่ดีกว่าเบ้น
กับผู้จำนำที่มีเรื่องราวไม่ธรรมดา
เราสองคนเนี่ยต้องเอาของมาจำนำ
ก็จะให้ราคาจำนำแบบพิเศษสุด
กระบองเพชรของฉัน ของพี่มิกนี่นางรัก
เยี่ยงลูกเลยนะจะบอก แกอย่าที่ไปหยิบของเขามาโดยที่เจ้าของ
ไม่อนุญาต แกนี่ เป็นคนใช้ไม่ได้ เออ ไม้เท้าแม่ ไม่ได้บอกก็หยิบมาเลย เอาแย่ แล้วของพี่ดีกว่า เราก็ไปบอกแม่มาแล้วเนาะ